คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณสี่ทุ่ม
มีคนแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงนอนเปลือยกายเสียชีวิต
อยู่ในหอพักแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
คือคนที่ดูแลหอพักบอกว่าได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องนี้
พยายามจะเปิดประตูเปิดไม่ได้เหมือนกับล็อกกรอนอยู่ด้านใน
ก็เลยต้องถอดบานเกล็ดออกแล้วก็ส่องดู
เห็นว่าผู้หญิงอายุสักประมาณห้าสิบนอนเปลือยกายแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในนั้น
ไม่รู้สาเหตุว่าเสียชีวิตจากอะไรเพราะว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะไปร่วมพร้อมกับมูลนิธิร่วมกับตันอยู่
ตรงนี้เนี่ยเป็นหอพักสูงหกชั้นค่ะที่ชั้นสองห้องเลขที่สอง
มีกลิ่นเหม็นออกมาจากในห้องประตูล็อกกรอนจากด้านใน
ก็เลยต้องถอดบานเกล็ดออกใช้ไฟจากโทรศัพท์ส่องดู
ปรากฏว่าเห็นคนนอนตายอยู่ในห้องอะนะคะก็เลยต้องพังประตูเข้าไป
พอพังประตูเข้าไป ตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านางสาวพักขมลทองกระบินสภาพศพคือเปลือยกายนะคะ
คว่ำหน้าอยู่กลางห้องพัดลมเพดานยังเปิดอยู่เลยอะค่ะ
เสื้อผ้าของผู้ตายก็วางกระจายอยู่บนพื้นแต่ว่าตามตัวไม่มีบาดแผล
ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
แม่บ้านหอพักเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะนางสุภากรเกลียวสว่าง
บอกว่าเมื่อช่วงเย็นมีคนที่พักอยู่ห้องอื่นไปแจ้งแม่บ้าน
บอกว่าได้กลิ่นเหม็นออกมา จากห้องเนี้ยสองสองศูนย์ห้า แม่บ้านก็เลยบอกให้ช่างไปเปิดประตูดู ค่ะ อืม
ช่างบอกเปิดไม่ได้ ประตูล็อก ก็เลยถอดบานเกล็ดออกเอาโทรศัพท์มือถือส่องดู ค่ะ
ก็เจอว่านอนตายอยู่ในห้องนะคะก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คนข้างห้อง ห้องติดกันเลยเนี่ยบอกว่าเจอผู้ตายครั้งล่าสุดสองเมษายนหกโมงเย็น
เจอที่ตลาดนัดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยอะค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าคาดว่าศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยก็คือสามวัน
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าได้บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนำผู้เสียชีวิต
ส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ